ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ห้องเนี่ยจะเข้าไปต้องใช้กุญแจ

ถุงเท้าที่ผูกเนี่ยปมสำคัญค่ะ
ปมสำคัญว่าตรงปมเนี่ยถ้าถูกคนอื่นจับแขวน

ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปกปิดนะฮะถ้าเกิดเจ้าที่ผมกระทำผิดก็ดำเนินคดีไปนะเรื่องวินัยก็ว่ากันไปเรื่องอาญาก็ดำเนินการไปนะฮะคนในกรมเนี่ยมีเป็นพันคนนะฮะทางผู้บริหารเองตัวที่ดีเองเนี่ยคงไม่เป็นปกป้องคนสามสี่คนที่กระทำผิดหรอกไม่มีเหตุผล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ความคาใจยังคงอยู่ไม่ใช่เฉพาะของคนในครอบครัวเท่านั้น
คนที่ตามข่าวนี้ก็สงสัยเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
แล้วก็ดูจากทางของการให้ข่าวของเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยนะคะ
ผลสรุปน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะคะ
คืออันนั้นคือช้าสุดแล้วนะคะไม่น่าจะเกินสัปดาห์หน้า
และดูแล้วเนี่ยเหมือนน้ำหนักค่อยเทไปทาง ผู้ตาย
อาจจะทำร้ายฆ่าตัวตายเอง
อันนี้คือทางข่าวน้ำหนักมาแบบนี้นะคะ
แต่นี่ไม่ใช่บทสรุปนะคะเพราะบทสรุปเนี่ยจะต้องออกมาอีกทีหนึ่ง
ทางพบตรให้ข่าวไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวรอผลแล็บ
แล้วก็จะสามารถให้ข่าวได้น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้า
เรียนอ่านตามข่าววันนี้เลยนะคะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคม
แล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกิดความสับสนมากทีเดียวนะคะ

แต่ในแง่ของการให้ข่าวความเป็นเหตุเป็นผลการของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้เราจะคุยกับน้องชายของผู้ตายนะคะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ที่ยังอยู่ในสำนวนคดีนะคะ
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตัวเองต้องโดนตรวจสอบ
อันนั้นส่วนหนึ่งส่วนนี้ที่เกิดขึ้นกับเขาน้องชาย
ซึ่งจริงแล้วไม่ได้สนิทกันแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันในระยะเวลายาวเนี่ย
ยังเดินหน้าในการทวงถามซะด้วยซ้ำ
แม้จะพยายามย้ำว่าครั้งที่สองที่จะมีการผ่าศพเนี่ยนะคะ

คุณชัยนรงค์เป็นน้องชายของคุณธวัชชัยอนุกูล

เรา
เราครั้งแรกที่เราคุยกันคือทางโทรศัพท์
ซึ่งตอนนั้นก็มีประเด็นเยอะแยะตั้งแต่ว่าทำไมวันเดียว
แล้วถึงจะเผาศพพี่ชายเลยได้รับคำตอบแล้วเรียบร้อยนะคะ

แต่ทีนี้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว
มันมีความคืบหน้าของข่าวเยอะเลย

คุณชัยนรงค์เนี่ยก็จะบอกว่ามันก็ยังมีประเด็นคาใจ
ยังมีความสงสัยยังมีคำถาม
เอาจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันรายการสดเนี่ยนะคะ
คลี่คลายอันไหนแล้วบ้างกับของเดิมที่คาใจอยู่
มีปมไหนที่จบแล้วผมเคลียร์แล้วมีไหมคะ
ตามที่เคยบอกไปนี่ก็ ประเด็นที่ ลอยที่คอ
แล้วก็ประเด็นที่ตับแตกเลือดในช่องท้อง
ประเด็นนี้ยังเคลียร์ไม่ได้
ก็ยังต้องรอผลพิสูจน์
ซึ่งเป็นประเด็นหลักเดิมเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ

คือเรียนขอย้อนนิดนึงนะคะจริงแล้ว
แบบรวมแล้วก็ออกสื่อแบบรวมเลย
ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์นะคะหรือสื่ออื่น
รวมถึงสื่อสิ่งพิมพ์ด้วยจะเรียก
ที่จะไม่ออกรายการโทรทัศน์ในลักษณะแบบตอบคำถามแบบนี้ตอนแรกนี่เพราะอะไรคะ เพราะอืม
ตอนนั้นยังไม่พร้อมจริงก็คือจริงไม่พร้อมและอีกอย่างหนึ่งคือ
ทางทางบ้านผมก็เป็นห่วงว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ย
จะทำให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็เลยยังไม่ออก
คือที่ที่ฉันถามแบบนี้เพราะบางคนบางส่วนก็
โดนบล็อกหรือเปล่าโดนขู่ไหมมีใครคุกคาม
มีใครตามหรือเปล่าให้ข่าวลักษณะนี้ทุกวัน
ได้ครับอ่าทีนี้เน้นกลับมาที่ประเด็นค่ะ
จะมีความสับสนอยู่นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยใช้อะไรในการผูกคอกันแน่นะคะ
แล้วก็ไม่ได้ให้ข่าวทั้งหมดว่าขั้นตอน
ก่อนจะถึงมือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เกิดอะไรขึ้นบ้างจนกระทั่งมารู้เพิ่งสัปดาห์ที่แล้ว
ก็ไปจะเรียกว่าขาดกันก็ไม่เชิง
กับผลที่เขียนไว้ในใบรับรองการตาย

แล้วก็มีผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ก็ออกมาอธิบายอีกแล้วท่านก็ใช้พื้นที่ส่วนตัว
ในการเหมือนกึ่งจะฟันทงไปเลย

แล้วก็มีคนไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ

หรือไทยรัฐออนไลน์ก็สัมภาษณ์คุณหมอหลายคน
ที่มีความรู้ด้านการชนะสูตร

คำอธิบายมันชัดเจนมากขึ้นไหมคะ
ที่บอกว่า มีการปั๊มก่อนที่เจ้าที่ของโรงพยาบาลจะมา
มันเคลียร์ไหมคะว่าอาจจะเกิดจากตรงนั้นก็ได้
ยังไม่เคลียร์ครับเพราะว่าตามที่ผมได้ทราบ
ตามสื่อบ้างแล้วก็ทางคุณหมอ ต่างที่ออกมาให้ความเห็น
การทำการผสมปฐมพยาบาล
มีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ตับแตกได้
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความคลางแคลงใจอยู่

คุณชัยนรงค์ไม่คิดว่าอาจจะพลาดจากการประถมพยาบาล

เคยผ่านงาน มูลนิธิมา
เขาเองก็ย่อมได้รับการอบรม
ในการช่วยชีวิตเบื้องต้นมา
เพราะฉะนั้นก็ค

คือต่อให้ไม่เชี่ยวชาญแต่ผ่านการฝึกมา
ไม่น่าจะถึงขนาดทำให้ตับแตก

ถ้าสรุปผิดบอกเลยนะคะอ่าแล้วก็
พอเรื่องตับแตกเสร็จก็จะมีเรื่องของเลือดออก

มันอาจจะเป็นสัมพันธ์กับตับแตกก็ได้
ซึ่งตรงนี้ตอนที่เราได้ใบรับรองการตายมา
มีคำอธิบายอะไรไหมคะว่ามันอาจจะสัมพันธ์กันก็ได้
หรือการกระแทกมันเกิดจากอะไรได้บ้าง

คือมีคำอธิบายเพิ่มจากแค่ตัวอักษรไหมคะ?

รอผลชนสูตร รายละเอียด
จากสถาบันนิติเวชตำรวจอยู่

เวลาที่เป็นข่าวก็คือตกลงว่าเป็นถุงเท้านะตกลงไม่ใช่เสื้อไม่ใช่ชายเสื้อไม่ใช่อะไรนะคะ
ตกลงใช้ถุงเท้านะตอนนี้ถุงเท้าเนี่ย ในส่วนของคุณชัยนรงค์เองตอนนี้คาใจอยู่

คือมันมีเรื่องราวของมันตามมานะคะจากของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่เคลียร์เหรอคะ
ไม่เคลียร์ตรงที่ว่ารอยที่ผมเห็นนะฮะ เป็นรอยที่เล็กมากนะฮะ
แต่วันที่ ไปจำลองเหตุการณ์ การดึง ของ ถุงเท้านะฮะ การทิ้งน้ำหนักของคน ลงมา
ความหนาของถุงเท้าก็ยังอยู่อีกประมาณเซนกว่า
รอยที่ ปรากฏอยู่บนคอผมพี่ชายผม มันเพียงไม่ถึงมิล ประมาณมิลมิลลิเมตรเดียว
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขาดใจ จำเป็นต้องขาดใจแล้วครับ
คือคุณชัยนรงค์มันจะบอกว่าคือต่อให้ดึงถุงเท้าด้วยแรงขนาดไหน
รอยมันไม่มันไม่ไปด้วยกันกับรอยที่ มันไม่สัมพันธ์กัน

จากที่คุณชัยนรงค์ไปตามจากหน่วยงานต่าง
คำอธิบายไม่มีนะครับผมยังไม่ได้รับคำอธิบายจากใคร
คุณชนรงค์ได้คำอธิบายเท่าสื่อเท่าประชาชนที่ตามข่าวเลยเหรอ

มีแบบคุยกันแต่ไม่อยากให้เป็นข่าวมีไหมคะ?

นักข่าวกลับแล้วจะมีคุยกันเพิ่มไหมคะ?

เรื่องของรอยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ก่อนคุณผู้ชมจะเห็นว่า
คนพยายามจะถามเยอะนะคะว่ารอยมันเป็นไปได้ไหม
ถ้าไปลองจำลองเหตุการณ์ใช้ถุงเท้าขู่ที่ว่ากับบานพับประตูเนี่ยนะคะคือถ้า
คือเราใช้ภาพไม่ได้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นลักษณะของรอยที่แบบเป็นเส้นเล็กจริง
ที่คอของคุณธวัชชัยเป็นเส้นเล็กจริง
ทีนี้เมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์หมอพรทิพย์มา
คุณหมอพูดถึงตำแหน่งด้วยไม่ใช่แค่ขนาด
ตำแหน่งของการพาดอยู่บนคอของคุณธวัชชัย
ตรงนี้ตอนแรกเนี่ยคุณชัยนรงค์สงสัยไหมคะตำแหน่งบนล่าง
อันนี้ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าผมไม่มีความรู้ในด้านนี้
แต่รอยเท่านั้นแหละขนาดของรอยเท่านั้นแหละที่สงสัยใช่ไหมคะ
เหนือจากนี้อันนี้คือชุดของสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เสียชีวิตนะคะ
อื่นมีชุดไหนอีกบ้างคะที่สงสัยจนถึงวันนี้
ก็ไม่มีครับเพราะว่าสงสัยในสองสามจุด
ก็มันได้บางส่วนนะฮะก็ก็อธิบายเรื่อง การเข้าการออก เท่านั้นเองนะฮะ
เข้าออกจะผ่านประตูเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใครเข้าออกก็จะต้องเห็นคือจำเป็นที่จะต้องใช้ประตูเดียว

เพราะฉะนั้น ในส่วน ความคิด ซึ่งผมตอบไม่ได้

ได้ถามเพิ่มจากนอกเหนือจากที่เขาเลือกที่จะอธิบายเองไหมคะ
ไม่มีไม่มีวันนั้นไม่มี
เข้าทางไหนออกทางไหนเห็นภาพตรงไหนบ้าง

ได้มีการถามไหมคะว่าเพราะว่ามันมีคำอธิบายของทางหน่วยงานเหมือนกันว่าการที่ไม่ติดกล้องเนี่ยเพราะอะไรก็ตามมาตรฐานอย่างที่ทำกันอะไรเนี่ยนะคะ
คือได้มีการถามเพิ่มไหมว่าตกลง ไม่ติดกล้องหรือ เคยมีกล้องหรือไม่มีอยู่แล้วคือได้มีการถามรายละเอียดตรงนี้ไหมคะ

เข้าใจค่ะ คุณชัยนรงค์การ ชันสูตรรอบที่สองเนี่ยนะคะคุณชัยนรงค์ให้ข่าว ชัดเจนว่าผมไม่ได้อยากผ่า
ชัดเจนครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นการขอความร่วมมือ
แล้วก็ ช่วยพาผมไป ทำหนังสือ ที่ศูนย์บริการร่วม เพื่อ ขอให้มีการผ่าพิสูจน์เพราะว่าเป็นระเบียบ นะฮะเป็นระเบียบของเขาว่าญาติเท่านั้นที่จะขอได้ ค่ะ
นั่นก็ขอความร่วมมือมา อันนี้อันนี้ผมที่ยอมนี่หมายความว่า ต้องการให้มีการพิสูจน์ ต้องการให้เขา พิสูจน์กันมาว่า อะไร มันจริงๆแล้วมันคืออะไรแน่นอน
ไม่ได้เป็นการร้องขอจากทางญาติของคุณธวัชชัยคือไม่ใช่คุณชัยนรงค์แน่นอน

เป็นหน่วยงานต่างหากที่อยากผ่าแล้วมาขอความร่วมมือเพราะว่าต้องได้รับอนุญาตจากคุณชัยนรงค์ถูกไหม

จนถึงตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรมาถึงครอบครัวไหมคะ
ยังครับยังไม่มีการประสานเนื่องจาก ทางเลขาคณะกรรมการเองก็ได้ให้เบอร์ไว้ผมก็ให้ได้ให้เบอร์ไว้ว่าถ้ามีการประชุมคณะกรรมการที่ จะ ทำต่อไปเนี่ย ให้ประสานผมด้วยผมจะได้เข้าไปประชุมด้วย นะฮะ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาคงยังไม่ได้ประชุมกันนะครับตอนนี้ยังไม่มีการประสานมา
นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะนับตั้งแต่ที่ไปเป็นพยานในการในการรับฟังก่อนที่คุณธวัชชัยจะเข้าไปสู่การควบคุมของ ดี เอส ไอ เนี่ย จนกระทั่งเกิดเหตุขึ้นสามสิบสิงหาเนี่ยนะคะแล้วก็มาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ที่เราคุยกัน หน่วยงานไหนบ้างที่ติดต่อคุณคุณชัยนรงค์คะ
มีที่เดียวก็คือ ดี เอส ไอ

แล้วในมุมของคนที่เป็นญาติหน่วยงานไหนที่ในมุมของเราที่เรารู้สึกว่าเป็นคนเดินเรื่องนี้คะ
ดี เอส ไอ ตำรวจนิติเวชหรือใครคะ

ความคืบหน้าเวลาคนที่คนที่มาแจ้งเราเนี่ยจะเป็นดีเอสไอคนเดียวเหมือนกัน
หรือว่าคุณชัยนรงค์ต้องไปตามเองแต่ละที่แต่ละที่คะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมจะได้รับ การประสานมาจากใคร นะฮะในต่อไป

ดี เอส ไอ อย่างเดียวที่ประสานมาเพื่อขอให้ ทำไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยมี ดี เอส ไอ อย่างเดียว อืม ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุย
ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านทั้งคำสัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งดูข่าวดูรายการเนี่ยนะคะจะรู้ว่า
จริงแล้วผลชนสูตรเนี่ย บอกได้ละเอียดกว่าที่เราคิดเยอะนะคะ
แล้วก็เรื่องของตับแตกหรืออื่นที่เป็นรายลักษณอักษรในใบรับรองการตายนั้น
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะที่รออยู่เพราะถ้าชนะสูตรกันจริงบอกได้มากกว่านั้น
แม้กระทั่งรอยที่คอหรือแม้กระทั่งถูกกระทำอะไรก่อนรอยที่คอหรือเปล่าด้วยซ้ำไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวออกมาในลักษณะที่มีคำอธิบายนะคะถึงบอกว่าน้ำหนักของสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยอาจอาจจะบอกได้นะแนว
แนวโน้มวันนี้ก็ได้นะคะว่าเป็นไปได้ที่สุดท้ายแล้วอาจจะมีการสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
อันนี้เราดูจากน้ำหนักข่าววันนี้นะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ถุงเท้าเนี่ยมีคำอธิบายหมดว่ามีทั้ง ดี เอ็น เอ ของผู้ตายมี ดี เอ็น เอ ของเจ้าที่ซึ่งเข้าไปทำการช่วยเหลือหรือว่าจับต้องสิ่งของเหล่านั้นคือน้ำหนักมันเลยค่อนข้างจะเทไปในทางที่ก็เป็นไปได้ที่สุดท้ายอาจจะสรุปว่าคุณธวัชชัยฆ่าตัวตายซึ่งดิฉันถามเผื่อเลยถ้ามันออกแนวนั้น
คือออกแล้วสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย คุณชัยนรงค์ เป็นญาติคนเดียวของคุณธวัชชัยเนี่ยนะคะ เอายังไงต่อ ก็คง ยังไงดีนะ ถ้า การ พิสูจน์ขึ้นมาเนี่ย ตั้งอยู่บนฐานของเหตุและผล อธิบายได้ทางวิชาการ ผมรับได้ ต้องอธิบายได้นะครับ อืม
ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่ามันไม่ไปด้วยกันเหรอคะเหตุและผลช่วงที่ผ่านมา
อืม ยังยังยังยังคือคือคือไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
การผูกคอตาย ไม่สามารถทำให้ตับแตกได้ นะฮะ มันก็เลยคาใจอยู่
ค่ะ คุณชัยนรงค์ให้สัมภาษณ์เราตั้งแต่วันแรกตอนเกิดเห
เลยว่าไม่ได้ติดต่อกับพี่ชายเนี่ยเป็นสิบปีไหมคะ คำว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยคือไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้พบปะไม่ว่าจะเทศกาลหรือว่าวาระใดๆเลย หรือ เปล่าคะ ค่ะ เป็นสิบปี อืมมี บ้างมีบ้าง การที่เขาถ้าเขามาในกรุงเทพเนี่ยก็จะ แวะมาหา แวะพบกันนัดพบกันอะไรอย่างเงี้ยไปนัดพบที่ร้านนู้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไป ได้ไปแต่ก็นานแล้ว นานมาแล้วก็มี ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่
เทียบทั่วไปอาจจะดูได้ว่าถือว่าเป็นพี่น้องที่ติดต่อกันแบบห่าง ๆใช่ไหมคะ ห่างครับ ถ้าเป็นถ้าพูดถึงว่าตามปกติธรรมดาของญาติพี่น้องกันจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะห่างกัน ห่าง แต่ทำไมคุณชัยนรงค์ถึงให้สัมภาษณ์ในข่าวไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่า ไม่คิด ว่าคุณธวัชชัยจะฆ่าตัวตาย ดูจาก ท่วงทำนองท่าทางก่อนจะเข้าสู่การควบคุมตัวทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้นคะทั้งทั้งที่
ไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้เคยฟังว่าเขาจะมีความกังวลไม่ได้ฟังเขาระบายไม่ได้เห็นความกังวลอะไรของเขา
คือทำไมถึงแน่ใจว่าพี่ชายไม่น่าจะคิดฆ่าตัวตายคะ
อืม ยังไงเดีย อาจจะเป็นสัมผัสที่หกมั้ง นะฮะเราเราเป็นพี่น้อง
นะฮะแล้วก็คือไงเดี๋ยว ใจต่อใจมันสัมผัสถึงกันว่า
เขาไม่ไม่ถึงขนาดที่จะต้องฆ่าตัวตาย เอางั้นดีกว่า
ดิฉันถามเอาใจคุณชัยนรงค์เลยนะคะ คือถึงแม้ว่าเราต้องรอของอย่างเป็นทางการ
ออกมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตามแต่ว่าใจคุณชัยนรงค์เนี่ยจริงแล้ว
มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งหรือยังว่าการตายของพี่เนี่ยเกิดจากอะไร
ยังครับเพราะว่าผมเองผมอยากได้สิ่งที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์
เท่านั้นเอง ถ้าหาอธิบายได้มันจะเป็นในรูปไหน
ผลบวกหรือผลลบต่อใครก็แล้วแต่เนี่ย
ออกมาผมรับได้ถ้ามันพิสูจน์ได้ มีเหตุผล ค่ะ
คุณชนรงค์ได้ทราบอยู่แล้วว่าพี่ชายเป็นหนึ่งในคดีที่ใหญ่มากตอนนี้
แล้วก็จริงแล้วพอสืบสาวกันไป
ทีนี้พอมันไล่เลียงมาจนถึงตอนนี้มันเป็นคดีซึ่งใหญ่มาก

อาจจะไม่ต้องได้ปากคำจากคุณธวัชชัยก็ได้เนี่ยนะคะ
หรือเคยคิดเผื่อไหมคะว่านี่มันเป็นการตัดตอนหรือเปล่า
ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้เพราะว่า เออ ผมเองไม่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางไปมากกว่านี้
ก็เลยตอบคำถามนี้ไม่ได้
คุณชัยนรงค์ ที่บอกว่าไม่ได้คุ้นเคยกับพี่มากในช่วงสิบปีนี้นะคะ
แต่ว่าก็เดินหน้าในการขอคำอธิบาย ขอพยานหลักฐานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ทำไมถ
ทำไมถึงยังต้องเดินหน้าต่อทำไมถึงยังต้องสู้ต่อ
รู้ใช่ไหมคะว่ามันคู่ขนานไปกับอะไรกับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้
คือไงดีฮะความคิดของผมเองเนี่ย
คิดอยู่ว่าการตายในครั้งนี้มันผิดธรรมชาตินะฮะ
มันผิดธรรมชาติผิด ผิดอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยจะต้องดูว่าขอดูว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างแท้จริง นะฮะ

ในระหว่างตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ไม่มี ไม่มีใครตาม ไม่มีถูกข่มขู่ไม่ได้รู้สึกว่าโดนคุกคามใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีการข่มขู่คุกคาม แต่เรื่องตามนี่

แต่ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกว่ามี ค่ะ ครับไม่รู้สึกว่ามี ไม่มี
ต้องเป็นหน่วยงานไหนหรือว่าคนไหนพูดไหมคะถึงจะเชื่อว่าสาเหตุการตายมันเป็นแบบนั้นจริง
ตอนนี้มีรู้สึกว่าเสียเครดิตกับหน่วยงานบางหน่วยงานหรือเชื่อเฉพาะบางหน่วยงานหรือเปล่าคือใจเนี่ยเริ่มมีเลือกแล้วไหมคะ
ไม่มีครับไม่มียังยังไม่ได้คิดเลือกอะไรเลย นะฮะเวลานี้ไม่ไม่คิดเลือกอะไรเลือก เลือกในความคิดอยู่อย่างเดียวก็คือถ้าผลพิสูจน์ออกมาได้ทางวิทยาศาสตร์นะฮะ ผมยอมรับ นะฮะ ย้ำตรงนี้

ก็จะเชื่ออย่างนั้น เพราะว่า จากการตั้งคณะกรรมการของกระทรวงยุติธรรมเองนะฮะ ผู้

ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เฉพาะด้านในด้านนี้นะฮะ หลายๆท่านนะฮะเชื่อว่าท่าน จะ ให้ความยุติธรรมได้นะฮะให้คือคือพูดง่ายให้ความจริงได้ นะฮะที่จะปรากฏขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นถ้าได้มาตรงนี้ผมจะเชื่อ
สุดท้ายค่ะ คุณชัยรงค์ถามตรงๆตอนนี้ยังเชื่อในกระบวนการพิสูจน์ กระบวนการยุติธรรมอยู่ไหมคะ?
เราน่าจะได้คำตอบหลังจากที่ได้ทราบผลชนสูตรสุดท้าย ค่ะ ถูกต้องเรารอ คือผมเองผมคิดอย่างเดียวว่ารอ ครับ ได้ค่ะ คุณชัยณรงค์

เพราะว่าคดีนี้ใหญ่จริง
อาจจะใหญ่กว่าที่คนในครอบครัวคิดซะด้วยซ้ำไปนะคะ

เดี๋ยวเรากลับมาใหม่วันพรุ่งนี้เหมือนเดิมทุ่มตรง

สวัสดีค่ะ